คุณผู้ชมอาจจะชอบแต่เราก็จริงไม่ได้อยากนำเสนอ

แล้วคู่ผัวเมีย คู่นี้ก็อยู่กินกันมานานนะสิบเก้า ปีมีลูกด้วย เออค่ะ เออ
แต่ตัวภรรยาเนี่ยเธอบอกเธอฝัน
ฝันว่ามีอะไรกับผี

แล้วเธอมีความสุขอะ กลายเป็นว่าเธอชอบมีอะไรกับกับผีในฝันเออ

นี่ไงผัวทุกข์ร้องหมอปลาช่วยปราบเมีย
แล้วหมอปลาก็มาแล้วมาทำพิธีให้แบบนี้

จะได้กลับพบกับภูมิ

ไม่ไป
เฮ้ยกูไม่ไป

ไม่ชอบ

เอ้ามึงเป็นผีแต่เขาเป็นคนมัน

หมดเวลาแล้ว
อืม
อมเนื้อเรื่องที่ดอมโปรยมาเนี่ย
เหมือนพี่เคยดูหนังดูภาพยนตร์หรือพี่เคยอ่านหนังสือ
เป็นชู้กับผี เออใช่ไหมเคยมี
ใช่ไหม โอ้โหเป็นหนังผีไทยที่ดังแล้วก็คนขนานนามว่าน่ากลัวจริง ๆมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วคุณผู้ชมฮะหมอปลามาทำพิธีให้กับตัวภรรยาคนนี้ ค่ะ
ผลัก ผลักเข้าไป เพราะสามีก็ไม่ไหวเหมือนกัน

แต่ภรรยาไม่อยากมีกับเขา ค่ะ
เพราะดันเป็นชู้กับผีในฝันนี่แหละ

ตัวผู้หญิงเนี่ยชื่อคุณกุ้งอายุสี่สิบปี
ร้องลั่นเลยครับโดนหมอปลาทุบหลังเข้าไป
เพื่อไล่สัมภเวสีหรืออะไรก็ตามที่แฝงร่างคุณกุ้งอยู่

หมอปลาก็ได้สื่อสารกับวิญญาณที่เชื่อว่าแฝงร่างคุณกุ้งอยู่นะ
บอกให้โอกาสอยู่ถึงเย็นวันนี้เท่านั้น

วิญญาณชู้ก็ยังดื้อดึงไม่ยอมไปครับ

นี่ในฝันของคุณกุ้งนะ ครับ
คุณกุ้งบอกชีวิตครอบครัวของเธอเป็นแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังดู
เธอเนี่ยอยู่กินกับสามีมาสิบเก้าปี

จนกระทั่งสักห้าปีที่แล้วปีหกหนึ่งครับ
ช่วงที่เธอนอนหลับแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น
ฝันว่ามีผู้ชายหน้าตาดีเลยนะ

ปฏิบัติภารกิจรัก จนเธอสำเร็จ ถึงจุดเลยล่ะ หลังจากนั้นครับ อ้าวเหรอ
เธอก็ฝันแบบนี้มาตลอดเวลา
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เธอยอมรับว่า

แต่ละเดือนจะเกิดขึ้นแบบนี้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
ทุกครั้งนี่โอ้โหเหมือนจริง

แต่เธอไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครนะคิดว่าเป็นแค่ความฝันแหละ
แต่กลายเป็นว่าเธอมีความสุขมากกว่าอยู่กับสามีที่เป็นตัวเป็น

กลายเป็นว่าไม่ได้ให้ความสุขกับเธอเท่ากับที่เธอได้รับจากฝันนั้น
ก็นี่แหละปัญหามันก็ถึงเริ่มเกิดตรงนี้ไง

คุณกุ้งบอกรอคอยวันที่ผีจะมาเข้าฝัน

ก็เลยทำให้เธอกับสามีเนี่ยมีกิจกรรมบนเตียงน้อยลง

แยกมาหนึ่งปีหกเดือนแล้วปีครึ่งแล้วเนี่ย ค่ะ
สามีก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเธอมีชู้
เป็นเหตุให้เธอทะเลาะกับสามีครับ

พอเล่าเรื่องนี้ให้กับคนในครอบครัวฟัง

หมอปลาก็มาทำตามคำร้องขอครับ

แต่มันเกิดขึ้นจริงแล้วอะ

ต้นเหตุเนี่ยเกิดจากบรรพบุรุษที่เคยเป็นร่างทรง

ไม่มีใครรับต่อผี

มามีอะไรด้วยกับผีที่อยู่ ในตัวของลูกหลานเข้าใจไหม
มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฟังหมอปลาดีกว่า
ตัวผมเนี่ยเจอก่อน
เมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้
จนวันหนึ่งผมเจอกับตัวเรื่องที่ว่าผีมามีอะไรกับเราด้วย
ผมเจอทั้งผีผู้หญิงผีผู้ชาย

ของน้องกุ้งคนนี้ พฤติกรรมคือบางวันเคลิ้ม รอเขาเลย
เห็นเขาบอกว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะ
เขาจะแต่งตัวแบบแนวเซ็กซี่สวยเหมือนล่อให้ผีมาเอาเขา
จนวันหนึ่งเขาสำนึกว่าเฮ้ยตัวกูไม่ได้เป็นแบบนี้
วันที่มาเนี่ยสามีเขาไม่เชื่อ
เขาบอกเพอร์เจอร์ แต่เมื่อวานเห็นเขาวีดีโอคอลคุยกัน
เขาเชื่อแล้ว เพราะเรื่องที่เมียเจอเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่พูดกับใครอะ
ไม่มีใครเชื่อแต่ผมบอกว่าอย่าอายครับ
ผมช่วยได้เคสแบบนี้ ถนัดมือเลยครับ
โอ้โหประสบการณ์ตรงจากหมอปลาเลยนะ
หมอปลาบอกเดี๋ยวเย็นวันนี้เจ็ดสิงหาคมเนี่ย
หมอปลาจะพาคุณกุ้งไปทำพิธีขับไล่วิญญาณ
เมนเผาศพต่อไปครับคุณผู้ชม
แต่ว่าก็อยากให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะ

เก่าผมเคยฝันแบบนี้อยู่หนนึงมาเล่าให้ฟัง